จะตรุษจีนสามสิบวันจ่ายใช่ไหม

วันที่หนึ่งคือตรุษจีนเข้าสู่ปีใหม่
เขาก็เลยมีการถามกันบอกว่า
เฮ้ยตุดจีนปกติแล้วออกทีวีเองก็แล้วแต่ใส่เสื้อสีแดง
วันนี้ก็บอกเฮ้ยใส่สีแดงไม่ได้

ใช่ไหม เขาบอกว่าจันทร์เป็นสีกรากินี

เขาบอกปีนี้เป็นปีขานธาตุน้ำ
สีมงคลประจำปีสองพันห้าร้อยสิบห้านี้

และสีแดงส้มอิดสองเฉดสี
ซึ่งความเชื่อตามหลักตำรามหาทักษะของไทย
หลีกเลี่ยงเสื้อสีแดงในวันจันทร์
แต่ถ้าคนจีนหรือแบบว่าในระดับสากล

เราไปที่ไหนก็แล้วแต่คนจีนเขาจะใส่สีแดง
ให้มันสดไม่ให้ใส่สีดำไม่ให้ใส่

แต่ผมใส่สีก็ใส่สีแล้วก็ใส่ไปเถอะ

จะกี่เขามีบริษัทสี่ห้าพันปี

วันนี้ดรอีเลฟเว่นเขาออกมาพูดแล้วไง
เขาบอกว่าดรช้างดรช้างผมแปลให้

ถึงเรื่องสีเสื้อในวันตรุษจีนปีนี้ที่ว่าหนุ่ม
แล้วเขาตอบว่า
ห้ามใส่สีแดงจริงหรือเปล่านะครับโดยประเด็นเหล่านี้เกิดจาก
เฟค เฟคดวงบนโลกออนไลน์ เฟค เฟคดวงบนโลกออนไลน์ อะไร เฟคดวงมีเฟคดวง ใช้ fake news ไม่ใช่ fake news เป็น ดวง
ที่พยายามสร้างคอนเทนต์แปลก
จนทำให้เข้าใจผิดกันในวงกว้าง
เป็นการบิดเบือนวัฒนธรรม

เป็นวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมายาวนาน

เสื้อนั้นคือสิ่งภายนอกที่เป็นเพียงสัญลักษณ
ที่สื่อถึงเทศกาลนี้แต่สิ่งสำคัญคือการทำจิตใจนะ
ให้เบิกบานบริสุทธิ์หนุ่มจำไว้นะแล้วก็แสดงออกถึงความกระตันยู
ตะเวที ตามวัตถุประสงค์ของเทศกาลตรุษจีน
ก็จะช่วยให้เกิดความเฮ่งนั่นไงในช่วงรับปีใหม่อืม
บอกอีกแบบหนึ่ง เอาแล้วโหนกระแสจับตีกันดีกว่าไหม อ่าฮะ
ช่วงปั่นให้ตีเนาะ ไม่ทำไมพ่อ
อันนี้ช่วงใหม่เหรอของรายการหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ก็ตั้งคำถามได้

โฆษณาของน้องกราฟนะ เซ็นทรัลนะ เหรอ อ๋อเหรอ

เต้นอย่าใช้คำว่าเต้นใช้ว่าเกือบเต้น โยกโยก อ๋อช่าง

หมอช้างโยกโยกเหรอกัญชัย นี่คุณทศพงศ์นี่อยู่สดๆออกรายการทีวีนะเฮ้ยไม่เคยเห็นหมอช้างลูกนี้ สวัสดีครับ ไหนดูสิ วิ ชอบโทรมาตอนที่ ไม่ยอมบอกล่วงหน้า โอ้อาจารย์อาจารย์ช้าง มุม นี้ตอนแรกไม่เคยเห็น หมอช้าง
ผมคิดว่าโป้อานนท์ เขาบอกคุณไปเต้นเต้นกันเลยกับน้องกัฟโอ้ใส่เสื้อหลุยส์วิกตองเหมือนเธอนะ นี่ เนาะ หลุยไง เห็นไหม
ช้างสรุปตรุษจีนใส่สีแดงได้หรือเปล่า ใส่ได้อย่าไปอย่าไปเชื่อไอ้พวกนั้นเขาเรียกว่าเฟกดวงเฟกดวง เห็นไหมล่ะ ไม่แต่ว่าเมื่อกี้ผมอ่านไปของอาจารย์คาถานะ
เขาบอกว่าใส่สีฟ้านะสีน้ำเงินนะ อ่าหนุ่มปั่นละหนุ่มปั่นละหนุ่มปั่นละ ผมเพิ่งอ่านผมอ่านไปเมื่อกี้ไง เราอย่าไปพาดพิงอาจารย์คนอื่น บางทีก็เชื่อได้บ้างไม่ได้บ้าง อืม แต่ สรุปนี่คุณขับ
รถอยู่ สรุปตรุษ จอดจอดแล้วจอดแล้วจอดรถแล้ว ตรุษจีนนี้เอายังไง
เต็มออนไลน์เลยว่าไม่ควรใส่สีแดงอะดรอีเลฟเว่น อืม ไม่คือต้องต้องเรียนคุณมดดำแบบนี้ก็คือว่า
สีแดงเนี่ยเป็นสีมงคลของเทศกาลนี้ ไม่ อืม
ไม่ว่าจะ สุดวันมันจะตกคือเรื่องอะมันมาจากว่า
ไอ้อันเนี้ยมันเคยแชร์กันมาหลายปีแล้วครับ มันไม่ใช่ อืม
ไม่ใช่ปีนี้ปีแรกของเดิมเนี่ยถ้าเกิดใครที่ติดตามเนี่ย
มันจะบอกว่าเป็นสินแสฮ่องกงจำจำได้ไหมมันเคยมันเคยมี
สินแสฮ่องกงบอกว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นธาตุน้ำ
ที่เขาพูดกันมานานแล้ว แต่บังเอิญปีเนี้ยคนน่ะ อืม
ไปสับสนคือหนึ่งตรุษจีนปีนี้มันตรงกับวันอังคาร
ธิบายก่อน วันที่หนึ่งเนี่ย ฮะ อ๋อ
ตำราสีเสื้อเนี่ยวันอังคารก็ไม่ได้ห้ามสีแดงอยู่แล้ว อืม

ลวง เหมือน fake news มันเป็นอันที่แชร์แชร์กันมาปลอมเดี๋ยวอีกสักพักหนุ่มมันก็จะมีมันจะมีอีกว่า อ๋อ เหมือน fake news
อนมีนาคมมีห้าอาทิตย์ห้าจันทร์ห้าอังคารเคยได้ยินไหม ฮะ

กว่าปีมีครั้งหนึ่งไอ้นี่ก็ส่งมาทุกปี
คุณพระดำอาจารย์ช้างขออนุญาตแป๊บเดียวนะ
คุณพระดำช่วยเอามือจับดีดีหน่อยได้ไหม ทำไม
เพราะเล็บคุณผมดูเหมือนไอ้ตีนฮิปโปอะ

อีหนุ่มอีชั่ว

อันนี้ก็ซูมด้วย

เหมือนไหมเหมือนตีนฮิปโปไหมผมถามดิ
ดดำต้องตัดเล็บบ้างนะจะตรุษจีนแล้ว
เออเดี๋ยวจะตัดแล้วไม่ได้ไปเออไม่ได้ไปตัดเลยอะ
ดังนั้นเนี่ยหนึ่งเอาให้อ่านเข้าใจก่อนบางคนมาถามอ้าว
และอย่างวันที่สามสิบเอ็ด เขาเรียกว่าวันไหว้ อีชั่ว
เขาไม่เรียกวันตรุษจีน วันตรุษจีนหรือวันเที่ยวเนี่ยคือวันที่หนึ่งกุมภา อืม
แต่เนี้ยวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยบังเอิญมันเป็นวันจันทร์บางคนบอกอะแล้ววันจันทร์ก็ห้ามใส่สีแดง
มันจะใส่สีแดงไหว้เจ้าได้ไหม คือจะบอกว่าไอ้ตำราเนี้ยเขาไม่ได้เอามาใช้กับตรุษจีนอืม
หนุ่มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช้างแป๊บหนึ่งหยุดพูดเรื่องดูอีหนุ่มมึงเป็นอะไรมึงเป็นบ้าเหรอ
ไม่ได้มาจัดรายการอาทิตย์หนึ่งเป็นบ้าเป็นเป็นผีหาซาตานเหรอ ดูกล้อง
อีบ้าทำไมมันเก็บกฎอะไรไม่ได้เจอฉันมาสิบวัน
มันเป็นผีเล็บมันเริ่มตัดมันจะตายไหม

ด่าแป๊บนึงก่อนเธอต้องด่ามันไม่

เนี่ย ห้ามห้ามด่า

ไอ้ตำราเรื่องสีมงคลประจำสีเสื้อตามวันเนี่ย
เขาใช้แต่งตัวทั่วไปแต่ว่าในเทศกาลตุดจีนเนี่ย
เราไม่ได้ใช้ตำรานี้ ดังนั้นเนี่ยก็ให้ให้ให้สบายใจ อืม
ใครมีเสื้อแดงมีชุดจีนอะไรเนี่ยก็ สามารถเอาไปใส่ได้
ตามปกติครับไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ว่าใส่แล้วชีวิตจะแย่
จะอับเฉาจะมีเรื่องราวไม่ดีไม่เป็นไร
แล้วปีชงเขาแก้กันวันไหนล่ะตุดจีนแล้วเนี่ย
คือจะบอกว่าบางคนเนี่ยจะมาแก้กันในวันเขาเรียกว่า วันที่หนึ่งเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าคนมันเยอะนะครับในในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
เราอาจจะรอไปอีกสักนิดนึงนะคือผมว่ารอไปสักวันสองวันเนี่ย
และให้ให้ให้คนมันซาซาลงหน่อยผมว่าอันนั้นก็ก็เป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ
เพราะว่าบางทีไปในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยแล้วก็คนมันเยอะ
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องอะไรแบบนี้

ใส่สีแดงได้นะครับ
อะไรอยากจะฝากบอกกับคนที่กำลังบอกว่า

ก็ต้องใช้วิจารณญาณเพราะว่าเขาก็ใส่สีแดงกัน

อ่าฮะ
ที่เขาบอกว่ามีกระเทยหอยทากอะไรที่ขึ้นไปไหว้ถ้ำนาคาใช่หรือเปล่าฮะ ใช่

แต่ขึ้นแค่สามครั้งเองพอแล้วช้างสวัสดีขอบคุณค่ะ อะโชคดีโชคดีนาง อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ โชคดีโชคดี
ที่หลังบอกก่อนว่ะที่หลังบอกก่อนจะใส่แว่น
แหมรับปุ๊บผมคิดว่าเสียโป้อานนท์
ไข่สดใหม่ให้เยอะ